เดียวกับเรื่องความคืบหน้าของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายค้ายาไซสนะ
ที่ก่อนหน้านี้ได้ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
ล่าสุดนี้นะคะแพทย์เองก็เตรียมเข้าพบตำรวจตามหมายเรียก
น่าจะเป็นวันที่ไม่สิบหกหรือสิบเจ็ดมีนาคมที่จะถึงนี้ก็ตาม
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีหมายเรียกมาแล้วแต่ว่าก็ขอเลื่อนมาเป็นช่วงสัปดาห์หน้า
ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
ก็บอกว่าแพทย์นั้นจะต้องชี้แจงเรื่องขอข้อมูลทางการเงินให้ละเอียดให้สิ้นสงสัย
พลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เปิดเผยว่าหลังจากที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกนางสาวณปภา
ตันตระกูลหรือแพทย์ภรรยาของนายอัครกิจวงวรโรจเจริญเดชหรือเบนซ์เรซิ่ง
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบการฟอกเงิน
วันจันทร์ที่สามสิบสามมีนาคมซึ่งเป็นหมายเรียกครั้งแรกค่ะ
ล่าสุดพนักงานสอบสวนได้รับการประสานจากทนายความของนางสาวแพทย์นะคะ
ว่าจะเดินทางมาพบตำรวจในวันที่ สิบหก หรือ สิบเจ็ด มีนาคมนี้
โดยวันที่ สิบสาม มีนาคมหากนางสาวแพทย์ไม่เดินทางมาตามกำหนด

ก็คือวันที่สิบเจ็ดมีนาคมตามที่ทนายความได้แจ้งเอาไว้
และถ้าหากยังไม่มาตามหมายเรียกครั้งที่สอง
ก็จะดำเนินการออกหมายจับตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

จะมีการแจ้งข้อกล่าวหานางสาวแพทย์หรือไม่นั้น
เห็นว่าจะต้องรอการสอบปากคำการชี้แจงในประเด็นต่างก่อน
อย่างเช่นเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินที่มาของทรัพย์สิน
ว่าจะสามารถชี้แจงได้สิ้นข้อสงสัยหรือเปล่านะคะ
เพราะว่ามีข้อมูลตรงกับที่ชุดสืบสวนมีอยู่
ว่าตอนนี้ยอดเงินบางบัญชีบางส่วนมีพิรุษ
จะต้องชี้แจงเรื่องนี้ให้ได้ด้วย
นอกจากนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยอมรับด้วยว่า
อาจจะมีการออกหมายเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องกับนายเบนส์

ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเครือข่ายนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคนสำคัญมาให้ปากคำอีกหลายปากด้วย
เนื่องจากว่าการตรวจสอบพยานหลักฐาน
และความเชื่อมโยงถึงบุคคลหลายกลุ่ม
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้
และยืนยันนะคะว่าตำรวจมีพยานหลักฐานแวดล้อมต่าง
ข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงินที่ชัดเจน
ถ้าหากว่าหลักฐานนั้นเชื่อมโยงไปถึงใคร
ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างถึงที่สุดแน่นอนค่ะ
ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทนายของคุณแพทย์ณปภา
ก็บอกว่าที่บอกขอเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม
เพราะว่าเอกสารที่จะนำมาชี้แจงณตอนนี้ยังไม่ครบถ้วน
คือจะต้องรอเอกสารที่เป็นทางการจากธนาคาร
แล้วก็จากอีกหลายหน่วยมาประกอบกัน
แล้วก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่มีการแจ้งข้อหาแก่แพทย์นับประพา
เรื่องเนื่องจากการเชิญครั้งนี้
ต้องสอบปากคำแล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานก่อนนะคะ